ต่อกันที่เรื่องของนักเรียนนักเลงเนี่ย
พอเปิดเทอมปุ๊บข่าวแบบนี้ก็มากันแทบทุกวันแหละ
ยิงกันตายอีกแล้ว พอเปิดเทอมแล้วก็ได้ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านปุ๊บอ้าวชุดไม่ใช่นี่
มันอัดอั้นไงอยู่บ้านมันเหงา
มีเหตุช่างกลไปไล่ยิงคู่อริกลางสี่แยกไฟแดง

แล้วก็นักเรียนวัยสิบเจ็ดปีถูกยิงจนเสียชีวิตเลยครับ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจนครบานหลัก๒
เข้าไปจับกลุ่มชายวัยรุ่นสามคน
หลังก่อเหตุใช้ปืนยิงนักเรียนอาชีวะคู่อริ
เสียชีวิตบริเวณแยกไฟแดงถนนพุทธมนตรสายสอง
ก่อนตัดเข้าถนนเพชรเกษมเขตบางแครกรุงเทพมหานคร

ทั้งสามคนเป็นเยาวชนอยู่เลยครับ
อายุเพียงสิบเจ็ดปีเป็นนักศึกษาชั้นปวชปีหนึ่ง
แผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ก็ไปตรวจค้นไปพบของกลางเป็น
ปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
และปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก

นายพลวัฒน์ชัยชาติอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักศึกษาวิชาแผนกก่อสร้างของสถาบันแห่งหนึ่ง

ก็แจ้งญาติไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบสวนสอบสวนในเอก็สารภาพว่า
หลังเลิกเรียนก็นั่งรถเมย์มาจากสถาบัน
เพื่อกลับบ้านแถวกระทุ่มแบน
จู่เป็นกลุ่มนักเรียนคู่อริประมาณสิบคน

แล้วก็ไปจอดเทียบตอนติดไฟแดง
ตรงแยกพุทธมนตรสายสองตัดกับเพชรเกษม
จากนั้นกลุ่มคู่อริพยายามจะวิ่งขึ้นมาบนรถเมย์
โอ้โหมีทั้งมีดทั้งปืนครับ
ตัวเองก็มีปืนอยู่ตัดสินใจชักปืนมายิงขู่หนึ่งนัด
แล้วไม่คิดว่าหนึ่งนัดนั้นจะไปโดนฝ่ายของคู่กรณี

ถามว่าทำไมต้องพกปืนไปเรียน
เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเพราะ

ไม่ทราบสถาบันไล่ยิงมาหมาด

แถวกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
ก็เลยต้องมีการพกปืนเพื่อป้องกันตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้สุดท้ายยอมรับผิด

บอกว่าถ้าเขาไม่ป้องกันตัว

นะเอาไปฟังเสียงของเด็กอาชีวะหน่อยนะครับ
แน่นอนนะฮะเบื้องต้นก็ต้องถูกแจ้งข้อหามร่วมกันฆ่าผู้อื่น

แล้วก็ใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรไม่ได้รับอนุญาต
ก็โดนทั้งสามคนเลยนะครับข้อหานี้
แล้วก็มีการเชิญผู้ปกครองครูอาจารย์กับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำแล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่สารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอายุเพียงสิบเจ็ดปีนะครับ
มาดูฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตนะฮะแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางสุดใจ
อินทศรอายุสี่สิบปี คุณผู้ชมคือเป็นแม่ของนายพลวัต
เป็นน้องที่เสียชีวิตนะร้องไห้เสียใจมากเนี่ยนะครับ
ไปดูศพลูกเดินทางมารับศพลูกชาย
เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายเพิ่งจะถูกเชิญให้ออกจากโรงเรียนพาณิชย์ธนบุรี
เพราะเกรดไม่ถึงก็คือถูกรีไทน์
จึงออกจากบ้านออกจากโรงเรียนมาอยู่บ้านเฉย

ก่อนหน้านี้เธอเคยเตือนลูกแล้วว่าระวังตัวหน่อย

ที่ผ่านมาลูกเป็นคนขี้ขาดตาขาว
ไม่เคยมีประวัติทะเลาะกับใครมาก่อน

แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของลูกชาย

ไม่นะเขาค่อนข้างจะตาขาวด้วยซ้ำไป ไม่เคยมีหวัดตีกับใครมา
ที่แม่รู้แล้วก็ มันเป็นแบบนี้ ก็อยากจะบอกอยู่เหมือนกันว่า บางครั้งถ้าเชื่อพ่อแม่มั่งก็จะดี ถามว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่อยากให้จุดจบลูกไปแบบนี้แต่ก็
ทุกคนก็จะต้องบอกลูกแบบนั้นอยู่แล้ว แต่เขาไม่เชื่อ

เข้าไปในใจของเด็กอาชีวะทุกคน

อยากจะให้ลูกมีจุดจบแบบนี้หรอกนะ

ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดซองพลูครับ

ญาติญาติก็อาจจะตั้งสวดที่วัดเนี่ย
กี่วันก็ต้องรอปรึกษาทางครอบครัวก่อนนะครับ